ปีทีมชาติกันบ้างนะครับจากชุดใหญ่แล้ว
ชุดนี้ครับโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมาคะดูแลอยู่
แล้วก็มีการเรียกเก็บตัวนักเตะนะครับเมื่อวานที่ผ่านมา

หนองจอกโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะหัวหน้าผู้สอนฟุตบอลเยาวชน
รุ่นอายุไม่เกินยี่สิบเอ็ดปีทีมชาติไทยครับ
วันที่ สามสิบ สิงหาคมและ สาม กันยายนเพื่อสร้างความแข็งแกร่งให้กับนักเตะครับ
นำโดยเจรบสัมภาวดีกัปตันทีมนะครับเต๋าดินโยธนาสิทธิ์ศิริพลา
แต่ว่ามีการเรียกเจนพบโพขี่นะครับผู้เล่นจากลำปางมาเสริมทีมแทน
ในการแข่งขัน ที่จะถึงนี้เนี่ยก็จะเน้น
แล้วก็วางรูปแบบการเล่นต่าง

หลังจากนี้ก็จะพยายามเรียกนักเตะใหม่เข้ามาฝึกซ้อมกับทีมด้วย
เพื่อเป็นตัวเลือกในการสู้ศึกชิงแชมป์เอเชียและซีเกมในปีหน้าครับ
ไปดูผลการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนหญิงรุ่นอายุไม่เกินสิบหกปี
เมื่อวานนี้ไทยครับชนะลาวไปห้าประตูต่อสองนะครับ
ก็ถือว่าไทยนั้นฟอร์มดีเพราะว่าชนะมาสองนัดติดแล้ว
โปรแกรมนัดต่อไปครับทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติกวมนะครับ
วันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมเวลาสิบเก้านาฬิกาครับ